เตือนภัยกันหน่อยฮะนักวิ่งที่ไปวิ่งที่สวนลุมพินี
ระวังเจอเจ้าโจรคนนี้ขโมยรองเท้า
ขณะที่เจ้าของรองเท้าซึ่งเป็นรองเท้ายี่ห้อดังจากต่างประเทศด้วยนะฮะ
ถอดรองเท้าเพื่อไปล้างเนื้อล้างตัวหลังจากเขาวิ่งเสร็จ
คุณผู้ชมครับไปดูนะฮะเจ้าของรองเท้าถึงกับถอดเสื้อ
วิ่งออกมาตามจับโจรเลยแล้วมีคนอื่นในสวนลุมพินีเนี่ย
ช่วยกันจับโจรไว้ได้ดูวินาทีในการจับโจร
แล้วเจ้าโจรเนี่ยปฏิเสธว่ายังไงนะฮะ น้องไม่ตลกเลยน้องเลยผมรู้ว่าน้องไม่โง่น้องพี่ไม่เอา
คนดูคลิปก็ชื่นชมเจ้าของรองเท้านะ
บอกว่าใจเย็นใจดีและให้อภัยด้วยนะครับ
เป็นคลิปที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ สาม กันยายน หกสอง
ช่วงเวลาประมาณเจ็ดโมงสิบห้านาทีตอนเช้านะครับ
บริเวณหน้าห้องน้ำศูนยวชนสวนลุมพินี
เจ้าของถอดเสื้อถอดรองเท้าล้างตัว

เจ้าของรองเท้าเจอตัวโจรไล่ชกเจ้าของ
ส่วนผมที่เป็นคนถ่ายวิ่งมาพอดี
ผมเลยถ่ายคลิปไว้ตอนแรกผมก็งงอยู่ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น
และเห็นนักวิ่งต้องช่วยกันล้อมไว้
งมันถึงยอมแฮชแท็กรอปภไม่มาช่วยเลยนะฮะ

แล้วก็โจรก็คิดว่าพี่คนนี้ก็เป็นตำรวจเหมือนกัน

ก็คนที่ไปพบเห็นเหตุการณ์บอกว่า
ว่าผู้ชายคนที่เป็นขโมยน่าจะมีอาการทางประสาทด้วย
อยากฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลตัวผู้ชายคนนี้ด้วย
แล้วก็ดูแลพื้นที่สวนลุมให้ปลอดภัยด้วยนะครับ